ดูปฏิเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
รถบรรทุกพ่วงบรรทุกเบียร์มาเต็มคันเลยค่ะ
ปรากฏว่าเสียหลักเพราะไปหักหลบรถกระบะที่ขับแซงมานะคะ
สิ่งที่เห็นคือเบียร์ค่ะคุณผู้ชมเกลือน
ถนนเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
ทำให้การจราจรติดยาวสักประมาณสามกิโลเมตร
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนมาลัยแมนโค้งอู่ล่ม
บนถนนสายนครปฐมกำแพงแสนตำบลหนองปากโลง

ทั้งตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ย

ตอนนี้ตำรวจกลายเป็นคนกวาดพื้นถนนไปแล้วนะคะ
นายต่อจันทาทองคนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ขับรถบรรทุกบรรทุก
เบียร์มาจากบริษัทในเขตอำเภอบางเลน มุ่งหน้าไปส่งที่บริษัทมิตรราชบุรีเทรดดิ้งจังหวัดราชบุรี ในขณะที่กำลังขับมาถึงจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งไง มีรถกระบะพยายามที่จะขับแซงขวาขึ้นไป ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องหัก
บพอหักหลบเสร็จปุ๊บมันเสียหลักพอเสียหลักเสร็จปุ๊บก็เทกระจาด
แบบนี้แหละค่ะเบียร์ก็เลยกระจายแบบนี้นะคะ
ครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็